อย่างที่บอกคือในฐานะวันนี้ได้อยู่กับน้องมาหนึ่งปี
เราอยากเห็นน้องไปได้ไกลที่สุดค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ตัวเราไปเป็นอุปสรรค
ถ้าสิ่งใดจะเป็นความก้าวหน้าของน้อง
เดี๋ยวว่าในฐานะตรงนี้เราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ

ของแบบทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบมองให้

สามารถแบบคว้าชัยชนะวันนี้ได้สำเร็จ
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้
ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจ
ตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
สวัสดีครับทุกคน